เพราะเมื่อวานนี้ผู้ว่าแถลงค่ะบอกว่า
สำหรับโคราชพบผู้ป่วยโควิดรายใหม่สองรายด้วยกันเป็นผู้หญิง
คนหนึ่งห้าสิบเอ็ดคนหนึ่งสี่สิบเอ็ดค่ะนี่คืออายุ
สองคนนี้เป็นเพื่อนกันเดินทางกลับมาจากประเทศอังกฤษ
แล้วป่วยเป็นโรคโควิดสิบเก้า
เป็นรายที่สิบเจ็ดและรายที่สิบแปดของจังหวัด
เพราะฉะนั้นผู้ว่าก็เลยบอกว่าขอแรงหน่อย

ประกาศหน่อยนะคะว่าใครที่ใกล้ชิดกับสองคนเนี่ย

มาหาสาธารณสุขจังหวัดของโคราชด่วนเลยนะคะ

ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมาเมื่อวานนี้

ร่วมกันแถลงสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า
อย่างที่บอกไปค่ะพบผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มอีกสองราย
เป็นคนที่เดินทางกลับมาจากอังกฤษ
มาถึงไทยคือ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา
จากนั้นเดินทางไปพักที่บ้านพักตากอากาศ
ในอำเภอปากช่องแล้วก็มีอาการป่วย
วันอาทิตย์ที่ผ่านมา ห้า เมษายน
ไปรับการตรวจที่โรงพยาบาลปากช่องนานา
แล้วพบว่าป่วยเป็นโรคโควิด สิบเก้า
ตอนนี้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
มหาราชนครราชศรีมา

ช่วยหน่อยประชาสัมพันธ์ติดตามกลุ่มผู้ที่
ไปสัมผัสกับหญิงทั้งสองรายจำนวนสักประมาณ ยี่สิบ คน
มาตรวจหาเชื้อแล้วถูกกักตัวเป็นเวลาสิบสี่วัน
นะคะ ออกแรงช่วยแล้วค่ะ
สำหรับภาพรวมของผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า
ของจังหวัดนครราชศรีมาตอนนี้
อย่างที่บอกไปนะคะตัวเลขผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ สิบแปด ราย
อยู่ระหว่างการพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล สิบเจ็ด ราย
รักษาหายกลับบ้านแล้วหนึ่งราย
โดยจำนวนผู้ป่วยที่อยู่ระหว่างการรักษานั้น
มีสี่รายตอนนี้ตรวจแล้วไม่พบเชื้อตรวจครั้งที่หนึ่ง
ซึ่งหนึ่งในสี่รายเป็นเด็กวัยขวบเศษเอง

ต้องเอาให้มั่นใจว่าทั้งสี่รายไม่ป่วยจริงนะคะ
รอบหนึ่งตรวจแล้วไม่พบต้องมีการตรวจซ้ำค่ะ
เพราะฉะนั้นทั้งสี่รายต้องถูกกักตัวเป็นเวลาสิบสี่วันนะคะ
ส่วนที่จังหวัดอุทัยธานีชาวกะเหลี่ยงห้าคน
กลับจากทำงานที่กรุงเทพมหานคร
กลุ่มห้าคนนี้ขอปรบมือให้เลย
เพราะเขาทำตามขั้นตอนของทางเจ้าหน้าที่
ไม่ว่าจะเป็นเริ่มประสานจากทางเจ้าหน้าที่ก่อนว่า
เดี๋ยวจะมีห้าคนนะเข้าไปในพื้นที่
และพวกผมขอกักตัวด้วย
และนี่เป็นสถานที่ที่เขากักตัวนะครับ
เป็นลักษณะเขาบอกว่าเขาขอไปอยู่ห่างไกลผู้คนหน่อย
ออกจากหมู่บ้านหน่อยสักห้ากิโลเมตร
นายสิริโชคคลองแห้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล

บอกว่านายชูชาติภูเหม็นมากับมากับพวกห้าคนค่ะ
บอกว่าพวกผมห้าคนไปทำงานที่กรุงเทพมา

ก็เลยตัดสินใจกลับภูมิลำเนา
อย่างแรกห้าคนนี้ประสานกับทางเจ้าหน้าที่ค่ะ

นายจ้างเลิกจ้างงานตอนนี้ผมไม่มีงานทำ
แต่ผมยินดีนะที่จะกักตัวค่ะ

แล้วก็ลงความเห็นว่าทุกคนนี้จะต้องกักตัว

คนในชุมชนบอกว่าในป่าไง
ห่างจากหมู่บ้านห้ากิโลเมตร

ก็เป็นการทำหน้าที่ของผู้นำชุมชนต่างเนี่ยนะคะ
ลักษณะการกักตัวของเขาก็สร้างความสบายใจให้กับคนในชุมชน
สำหรับห้าคนนี้ก่อนที่จะเข้าไปกักตัว
ผ่านการตรวจคัดกรองโรคเบื้องต้นแล้วจากเจ้าหน้าที่อนามัย
พอออกไปกักตัวถือว่าเป็นความเห็นชอบของการประชุมในหมู่บ้าน

ฟังเสียงคนที่ถูกกักตัวหน่อยค่ะ

ชาวบ้านก็สบายใจจริงค่ะเพราะว่าห่างไกลจริงห้ากิโลเมตรนะคะ
ความเป็นอยู่ห้าคนนี้อยู่ริมทานกลางเต็นต์บ้าง
ผูกเปรย์นอนกับต้นไม้บ้าง
ส่วนอาหารล่ะหุงหากินง่ายกันเองค่ะ
ทั้งนี้นะคะเขายังได้เข้าป่าหาผลไม้กินตามวิถีชาวกะเหรี่ยงอีกด้วยค่ะ